เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอไอ้แท่งปูนขนาดใหญ่ที่ตกลงมาตรง แยกสาทรนราธิวาสแล้วที่ผมบอกว่า ค่ะ
อันนี้นะถ้ามีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เยอะๆอย่างน้อยเจ็บอย่างมากตายนะครับจะไม่ตายได้ไงจะไม่เจ็บได้ไงนี่ดูครับที่ตกลงมาเนี่ย
วันนี้นะครับมีคำชี้แจงแล้วนะครับนี่คือแยกสาธรนราธิวาสนะครับที่มีแท่งปูนตกลงมา
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่พื้นที่เกิดเหตุนะครับพบว่าจุดที่แผ่นปูนมันตกลงมานะครับเป็นขอบของรถไฟฟ้าฮะ นะครับ ค่ะนี่ค่ะ
คือจะเห็นว่ามันเป็นแนวใช่ไหมคะแล้วแล้วมันก็เหมือนกับบางบางขอบก็ไม่มีแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าเหตุการณ์นี้โอ้โหนี่จริง ๆ ด้วยคุณวราพร คุณเอเขาบอกเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งแต่มันมันไม่เป็นข่าว ค่ะ แสดงว่าที่ไม่มีนี่คือ
มาแล้วอ่าเมื่อวานนี้ฝนตกแค่ปล่อยนะครับ
แล้วก็นะครับในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บฮะเอาลองฟังเสียงเขาหน่อยฮะ

แค่ปลายเหตุเหมือนกับว่ามีของล่วงลงมาที
ก็ รีบมาเก็บทำความสะอาด
ข่าวก็เงียบไปมันไม่ได้ร่วงแค่อันเดียวไง
มันล่วงเยอะแล้วทีนี้มันเป็นอันตรายต่อคนใช้รถใช้ถนน
ทุกวันนี้ขับรถไปรถมาก็ระแวง
ว่าไม่รู้มันจะล่วงใส่หัวเราตอนไหน
คุณผู้ชมครับล่าสุดบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ
ชี้แจงบอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะครับ
นาฬิกาสิบหกนาทียี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
ต้องขออภัยผู้ได้รับผลกระทบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างสูง
และไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับต่อเหตุการณ์ดังกล่าว
ได้ให้เจ้าหน้าที่นะครับตรวจสอบโครงสร้างฝ่ายซ่อมบำรุง
เข้าพื้นที่ในทันทีเมื่อได้รับแจ้งเหตุจากตำรวจสนยานาวา
ซึ่งจากการตรวจสอบนะครับพบว่าไม่มีผู้ได้รับบาด
เจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและวัสดุดังกล่าว
ไม่ได้เป็นส่วนประกอบในโครงสร้างหลักของระบบรถไฟฟ้า
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้าแก้ไขนะครับตำแหน่งที่วัสดุดังกล่าวตกลงมาเสร็จสิ้นแล้วค่ะ
ทั้งนี้บริษัทมีทีมตรวจสอบซ่อมบำรุงโครงสร้างตลอดแนวเส้นทาง
แล้วก็มีการกำหนดให้มีการตรวจสอบบำรุงทุกวันตรวจซ่อมบำรุงทุกวันขออภัย
เพื่อให้มั่นใจว่าโครงสร้างเส้นทางรถไฟฟ้ามีความสมบูรณ์และใช้งานได้อย่างปลอดภัย
อย่างไรก็ตามบริษัทนะครับได้ประสานงานไปยังกรุงเทพมหานคร
ในการหาแนวทางปฏิบัติเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ
ในการป้องกันและซ่อมบำรุงให้ดียิ่งขึ้น
ไม่ให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นซ้ำอีกครับ

ก็รบกวนฝากตรวจสอบตลอดแนวทุกเส้น
เพื่อความมั่นใจของคนที่ใช้รถใช้ถนน
อยู่ทางด้านล่างของเส้นทางรถไฟฟ้าด้วยนะคะ